วันนี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยได้โพสต์คลิปแล้วก็ภาพนิ่งเอาไว้
เพื่อหาทางช่วยเหลือวัวสิบหกตัว
ถูกเลี้ยงไว้ที่วัดแห่งหนึ่งที่ประจวบคิริขันธ์ อืม
ใครเห็นก็ตกใจค่ะนี่ทนายภัยศาลนะฮะ
ทนายภัยศาลช่วยด้วยนี่โพสต์เอาไว้ ไหนวัวนอนอยู่เหรอคะ?
นี่ฮะ อันนี้คือคลิปที่ทนายภัยศาลบอกมีคนส่งมาให้
นอนสีน้ำตาลสีน้ำตาลใช่ไหมตรงข้างล่างร่มสีฟ้า
มันผอมมากอะ เห็นไหม ว้าย วันนี้มันมีแรงลุกไหมคะเนี่ย
แล้วสิบหกตัวเนี่ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย
อันนี้ยังไม่ตาย แต่มันอะไรมันจะผอมขนาดนี้
ซี่โครงขึ้นกันทุกตัวเลยอะ ดูสินี่นี่เห็นไหม โอ้โห
วัวทั้งสิบหกตัวเนี่ยอยู่ที่วัดเขาอิติสุขโตอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขันนะฮะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ค่ะ
ทนายภัยศาลบอกว่ามีทนายความในสำนักงานนำมาแจ้งให้ทราบ
หลังไปเจอวัวที่พร้อมแห้งน่าตกใจ ซึ่งตอนนี้มีตายแล้วตัวหนึ่ง
เป็นซากวัวตายอยู่ข้างคอก นี่ก็เลยชวนทำบุญกันหน่อยนะ โอ้
นี่เห็นไหม คือมันแล้วทำไมกระดงกระดูกมันอย่างนี้

คือตายเองแล้วก็จนเหลือแต่กระดูกอย่างนี้เหรอคะ?
นั่นน่ะสิหรือก่อนหน้านี้เคยมี
แล้วกระดูกมันมันทำไมมันทิ้งกลานเกลือน

อ๋อนี่เพิ่งตาย เพิ่งตาย
ก่อนหน้านี้ก็มีกระดูกที่แบบมันโอ้โหอยู่ตามพื้นที่ที่วัดเต็มไปหมดอะ

มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเองเขาก็แหมอยากจะช่วยเหลือเหลือเกินนะฮะ

พบว่าชาวบ้านเองก็อยากจะมาถ่ายถอนชีวิตของวัว
เอาไปเลี้ยงเอาไปดูก็ได้ไม่เอา ไปฆ่าหรอกไม่ไปโรง ฆ่าสัตว์ ค่ะ เออ

บอกมันจะผิดวัตถุประสงค์ของเจ้าวาดองค์เก่า
ที่รับบริจาควัวมาจากชาวบ้าน
จะเลี้ยงอยู่ที่เนี่ยถ้าตายเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวจะต้องห่มด้วยผ้าเหลืองทำพิธีสวดพิธีกรรม

เดี๋ยวทำไม่ถูกพิธีกรรมของอดีตเจ้าวาดที่เคยสั่งเสียเอาไว้
คือถ้าตายก็ได้แค่ฝังไม่ได้ทำพิธีกรรมให้
คนในโลกออนไลน์ก็เลยถามกันใหญ่ว่าเออตกลงยังไง
ค่ะแล้วจะเอาไว้แล้วก็เลี้ยงดูอย่างนี้เหรอ
แล้วเวลาวัวตายไม่ฝังซากวัวเหรอ
กระดูกวัวทำไมมันแบบเกลื่อนกลาดพื้นที่วัดแบบนี้

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ได้ถามกับทางพระที่วัดนะครับ
ยืนยันว่าวัวที่ญาติโยมนำมามอบให้กับวัด
ทางวัดไม่ได้ปล่อยประละเลย
เลี้ยงดูให้น้ำให้อาหารดูแลอย่างดี
แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเข้าสู่ฤดูร้อน
มันหาย่ามาให้วัวกินยากมาก
แต่ก็ยังมีฟางกับอาหารเม็ดที่ให้กินนะ
ส่วนที่ผอมแห้งอะ
คือแหมก็ที่วัดก็เลี้ยงแบบบ้านไง
มันไม่ใช่วัวขุนไง ค่ะ
จะได้อ้วนพลีอยู่ตลอดเวลา
เรื่องกระดูกวัวที่เห็นแบบกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดเนี่ย
คือหมาเนี่ยมันไปขุดไง
วัวตัวไหนที่ตายทางวัดก็ทำพิธีอย่างดี

แต่หมามันไปขุดดิน
แล้วเอากระดูกวัวมาแทะเล่น
ล่าสุดวันนี้นะฮะทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์

ไปกับทางรักษาการประสุทธิ์จังหวัดประจวบคิริขันด้วย
ประสุทธิ์จังหวัดแล้วก็อำเภอหัวหินด้วยนะฮะ
รักษาการประสุทธิ์จังหวัดก็คือคุณจามอนศักดินัน

แล้วก็จะขออนุญาตทางเจ้าวาดวัดรูปปัจจุบัน
ขอเอาวัวที่ผอมซูบไปดูแลให้สมบูรณ์ได้ไหม

มีทางประสุทธิ์ก็มาช่วยในการดูแลแล้วก็ตกลงกันได้นะครับ

ที่ทำให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้ถูกไถ่ชีวิตไปอยู่ตามวัดต่างๆนะฮะ
ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้มาช่วยวัดด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาไว้วัดอย่างเดียวแล้วก็ต้องเข้าใจวัดด้วยเข้าใจพระด้วย
ทนายขอบอกแค่นี้วันนี้เรามาเพื่อจะมาช่วยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้
ถือว่าทุกคนเป็นสัตว์โลกเรามาด้วยใจที่เป็นธรรมแล้วก็เป็นบุญด้วย
รักษาการประสุทธิ์จังหวัดประจวบคิริขันบอกว่าวัวทุกตัวตรวจสอบแล้วนะครับ
ไม่มีโรคอะไรนะครับแต่ว่ามันซุดโทรมมากนะ
ในคอกก็มีแต่วัวตัวผู้ด้วยนะฮะมันก็เลยมีการข่มขู่กันจากตัวที่เป็นจ่าฝูง
หากได้รับการดูแลในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ได้อาหารที่ดีขึ้นเดี๋ยวมันจะกลับมาสมบูรณ์
วัวตัวที่ตายตอนนี้ก็ได้เอาไปดูแลแล้วก็เอาไปฝงไปฝังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ